ร่วมกันกับคนไทยด้วยนะครับบรรยากาศทั้งวันนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
คลาดิโอ รานิเอลี่ กุนซือชาวอิตาเลียน
เพื่อร่วมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสาวกทีมจิ้งจอกสยาม
ทีมชุดนี้นำทัพโดยเวสมอร์แกนกัปตันทีม
แคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูมือหนึ่ง
โรเบิร์ตฮูดรวมทั้งชินจิโอกาซากิกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่น
ขณะที่ซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมอย่างเจมี่วาร์ดี้แดนนี่ดริงวอเตอร์
รวมทั้งเอ็นโกโลกองเต้ติดภารกิจทีมชาติก่อนศึกยูโร สองพัน
ส่วนในลายของริยัตมาเลสจอมทัพทีมชาติแอลจีเรีย
ขออนุญาตสโมสรเป็นกรณีพิเศษเพื่อพักผ่อน
ทันทีที่เหล่าขุนพลเลสเตอร์เดินทางออกมาจากอาคารรับรองพิเศษ
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นถือเป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจ
สำหรับสโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทย สร้างทีมด้วยสปิริต
จนคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกและนำโทฟี่ฟุตบอลของลีก
ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกมาเฉลิมฉลองในประเทศไทย
หลังจากนั้นนักเตะเลสเตอร์และสตาฟโค้ชได้เดินทางต่อไปยังโรงแรมพูลแมน
เพื่อร่วมงานแถลงข่าวและโชว์โทฟี่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ให้แฟนบอลและสื่อมวลชนได้ยนโฉมอย่างใกล้ชิด
นายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรยอมรับว่านี่เป็นฤดูกาลมหัศจรรย์อย่างแท้จริง
ลับความสำเร็จของเลสเตอร์คือมอบหมายให้รานิเอลี่ดึงศักยภาพนักเตะออกมาให้มากที่สุด
รวมทั้งการบริหารงานแบบไทยที่มองเห็นนักเตะเป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัว
เขาก็ต้องใช้ศักยภาพของเขาเนี่ยเอาความสามารถของนักเตะทั้งหมดเนี่ยออกมา
อันนี้คือสิ่งที่เราเอาเข้าไปประกอบกับเราใช้วิธีของคนไทยของเรานะครับ
เข้าไปใกล้ชิดกับเขาให้กำลังใจเขาให้คิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนกับครอบครัวของเรา
เรื่องคนในเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับก่อนอื่นเราคงต้องสร้างให้ทีมฟุตบอลเราแข็งแกร่งก่อน
สร้างให้เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจนะครับที่จะทำให้ทีมฟุตบอลของเราเนี่ยเดินไปข้างหน้า
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราเสมอนะครับทีมหรือกองเชียร์ของเราเนี่ยไม่เคยหนี
เลสเตอร์ซิตี้สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรก นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี
ซีซั่นนี้ลงสนาม สามสิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบสาม นัด เสมอ สิบสอง และแพ้เพียงแค่ สาม เกม
ทำแต้มเหนืออาเซนอลรองแชมป์ถึง สิบ คะแนน
นี่คือจุดเริ่มแห่งความสำเร็จของทีมเล็กๆในพรีเมียร์ลีก แต่สามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ
ต้องติดตามว่าในฤดูการใหม่ที่กำลังจะมาถึงเลสเตอร์ซิตี้จะยืนระยะในลีก
และสร้างปรากฏการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน